คุณผู้ชมใครที่ถามถึงเจ้าแม่ใบตองบอกเจ้าแม่ไปไหน
วันนี้เนี่ยเจ้าแม่ไปอยู่ในที่ที่เจ้าแม่ควรจะไป
แต่ที่ไหนเดี๋ยวรอดูเพราะเดี๋ยวเจ้าแม่จะโผล่มาให้คำตอบนะว่าอยู่ที่ไหนกัน
รวมถึงใครที่ถามมาด้วยเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้วันที่หนึ่ง

มานี่ใกล้มารอดูรอฟังกัน
เพราะว่าคุณผู้ชมมันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่โคราชบ้านเรานี่แหละคุณผู้ชมโคราชบ้านเฮ่านี่แหละ

ปรากฏว่ามันมีรอยอะไรก็ไม่รู้เหมือนสัตว์เลื้อยคานพาดผ่านรถคันนั้นน่ะ
โอ้โหแบบนี้เขาก็ต้องเชื่อกันอีกแล้วร่ำลือกันอีกแล้วว่าอาจจะเป็นร่องรอยพญานาคถูกไหม
แน่นอนเลยคุณเขาว่ากันอย่างนั้นว่านี่น่าจะเป็นรอยพญานาคแน่

เป็นร่องรอยทางยาวแล้วนี่

ชัดเลยนะ

ไม่ใช่รอยค่ะคนถ่ายชัดเลยนะ
คือเนี่ยคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพิสูจน์รอยปริศนาที่อยู่บนรถกระบะสีดำ

ซึ่งเป็นรถของนายวัชราพรมานอก

แต่รอยที่เห็นนี่นะมันเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม
เป็นเหมือนคล้ายกับเป็นรอยเท้าของสัตว์เลื้อยคลานอะ
คือฝากรอยเท้าเอาไว้ ฝากรอยช้ำเอาไว้

ไม่ช้ำไม่เอาไม่ช้ำเอาแค่ฝากรอยเท้าไว้ก็พอนะ

คือนายวัชราพรนี่แหละบอกว่าเอ๊ะรอยนี้มันมายังไง
พี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตอนกลางวันเนี่ย
จอดรถคันนี้เอาไว้คือขับรถคันนี้ไปซื้อของ
ซื้อเสร็จก็มาจอดทิ้งเอาไว้หน้าบ้านนี่แหละ

แต่พอมาสังเกตดีเห็นว่าอ้าว
ด้านข้างรถทำไมมันมีรอยอะไรแปลกเกิดขึ้น

ก็เลยเห็นว่าอ่ามันมีรอยแบบนี้ขึ้นมา
ตอนแรกก็แอบคิดว่าเอ๊ะใครจะมาแกล้งหรือเปล่า
แต่พอส่องดูดีเนี่ยคิดว่าไม่น่าใช่ฝีมือคนหรอกนะ
ก็เลยคิดว่าเอาล่ะใช่แล้วล่ะ
พอชาวบ้านเขารู้เป็นยังไงล่ะคุณ

มาดูมาดูมาดูร่องรอยอย่างเดียวไม่พอ
ต้องมาหาด้วยว่าเอ๊ะรถทะเบียนคันนี้มันทะเบียนอะไร
เป็นรอยพญานาคจริงหรือเปล่า
เป็นเรื่องของโชคราบเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น คุณนิวนาวเราก็เล่ากันมานานแล้วแล้วเรายังไม่
ภาพเด็ดสักทีของเจ้ารถตัวนี้เพราะฉะนั้น
ควรให้ดูสักทีใช่ไหม ให้ดูได้แล้วว่ารถกระบะสีดำคันนี้เลขทะเบียนนั่นก็คือ แทมแทมแทมแทมแทมแทมชัดไหม เอาดูกันเลย สี่เก้าสามสองทะเบียนนะหมายถึงทะเบียนนะ นี่วงให้เห็นชัดๆซูม
ให้ดูใกล้แม้จะเบลอแต่เชื่อว่าความตั้งใจของเราความจดเจาะของเราทำให้เห็นชัดแน่นอน
ว่ากันไปตามเลขนั้นเลยคุณผู้ชม
ทะเบียนสี่เก้าสามสองโอ้เลขท้ายดี
นี่เป็นเลขเด็ดเลยผมกล้ารับประกัน

เพราะนี่คือช่องของเราไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มีแต่สิ่งดีๆ

ให้กับคุณผู้ชมดีทุกวันดีทุกงวดด้วย
แต่เรื่องแบบนี้ขอย้ำก่อนแล้วกันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช่แล้วค่ะแหมไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเชื่อแบบหูมืดตาลายไม่ได้นะ
อันนี้เล่าให้ฟังเฉยนะคะ